คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้ากันหน่อยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
คืนวันที่สิบเจ็ดเมษายนช่วงเวลาประมาณสามทุ่มครึ่ง
มีกลุ่มวัยรุ่นในอำเภอทัพคล้อจังหวัดพิจิตรนะคะสิบกว่าคนเลย
ไล่ยิงกลุ่มวัยรุ่นคู่อริไปที่ปั๊มน้ำมัน
แต่ปรากฏว่าไปถูกคนที่เขาไม่รู้อิโหนอิเหน่อะ เขาโดนลูกหลงเสียชีวิตไปหนึ่งนะคะบาดเจ็บสาหัสไปอีกสามนะคะตอนนี้รู้ตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุแล้วตำรวจบอกว่าไม่เกินสองวันอืม
ออกหมายจับได้ตำรวจชุดสืบสวนและพนักงานสอบสวน
สพทัพคล้อไปตรวจสอบค่ะจุดเกิดเหตุก็คือที่ถนนสายทับคล้อ
ตะพันหินใกล้ปั๊มปอตทนะคะอยู่ที่อำเภอทัพคล้อจังหวัดพิจิตร
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนช่วงสามทุ่มนะคะ
มีกลุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ไล่ยิงคู่อริกันมา
มากันโอ้โหเป็นสิบกว่าคันนะคะ
กระสุนพลาดไปโดนคนที่เขาไม่รู้อิโนอิเน่ด้วยเนี่ย
บาดเจ็บและเสียชีวิตนะคะแล้วก็คนเจ็บคนเสียชีวิต

ที่เกิดเหตุมีปลอกกระสุนปืนเก้ามิลลิเมตรสามปลอก
ทะเบียนหนึ่งกไก่นหนึ่งศูนย์ห้าพิจิตร
ว่ารถจักรยานยนต์คันนี้เป็นกลุ่มของผู้ก่อเหตุนะคะ
ก็เก็บเอาไว้รวบรวมพยาหลักฐานทั้งหมด
เพื่อติดตามตัวกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้มาดำเนินคดี
เหตุการณ์นี้ผู้เสียชีวิตเป็นผู้หญิงอายุแค่สิบเจ็ดเองค่ะ
นางสาวปิยธิดามั่งมีถูกยิงด้วยปืนที่หน้าอกข้างขวาสองนัด
นายวรเมษสุขสมเนธอายุสิบหกคนนี้ถูกยิงเข้าที่คอหนึ่งนัดอาการสาหัสนะคะ
เด็กชายธนพลแสงประทุมอายุแค่สิบสามถูกยิงเข้าที่ต้นแขนขวาหนึ่งนัด
ส่วนอีกคนเป็นผู้ชายไม่ทราบชื่อนะคะตามรายงานข่าวบอกว่าอีกคนนึง
เป็นกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มที่อยู่ในปั๊มตอนเกิดเหตุนะคะ
จากการสอบสวนผู้บาดเจ็บกับผู้เสียชีวิตเนี่ยเขานั่งมากับรถกระบะ
นั่งกันท้ายรถมาจากอำเภอบางมูลนาคเขาไปเที่ยวงานสงคราน
ที่วัดมงคลทัพคล้อเขาจัดงานวันสุดท้ายเมื่อวาน
กำลังจะกลับบ้านอยู่แล้วอะก็นั่งท้ายกระบะกันนั่งท้ายกระบะกัน
แล้วก็จอดกันอยู่แบบเนี้ยค่ะจังหวะนั้น
คนขี่รถจักรยานยนต์กันมาสิบกว่าคันเป็นกลุ่มวัยรุ่น
แล้วก็ไล่ยิงคู่อริที่ขี่รถจักรยานยนต์หนีผ่านมาตรงนี้
แล้วก็ยิงใส่กันเนี่ยกระสุนก็พลาด
ไปโดนคนที่เขาไปเที่ยวงานสงกรานจอดรถอยู่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่
บาดเจ็บเสียชีวิตเนี่ยเสียชีวิตไปหนึ่งอะค่ะ
เจ็บอีกสาม เขาจอดอยู่หน้าปั๊ม ใช่ค่ะ
ใช่ดูสิพันธุ์ตำรวจโทพิทยามณีวัน
รองผู้กำกับการสอบสวนสภ.ทับคล้อ
ได้เรียกนายสารวุฒิสิงหนาฏอายุ ยี่สิบแปด ปี
เป็นชาวอำเภอบางมูลนาคนะคะเจ้าของรถกระบะอีซูซุ
บใบไม้คอควายสามสี่แปดเจ็ดกำแพงเพชร
กระบะคันนี้ก็คือคันที่เยาวชนผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บ
นั่งท้ายกระบะกันมาค่ะ ก็เรียกตัวคนขับรถกระบะคันนี้ครับ
ไปสอบปากคำเพิ่มคนขับบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ขับรถจากบ้านที่อำเภอบางมูลนาคพากลุ่มเยาวชนกลุ่มนี้ค่ะ
ที่เป็นผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บเนี่ยนะไปเที่ยวงานสงกรานที่อำเภอทัพคล้อมากันสิบคนได้
ตั้งแต่บ่ายจนสองทุ่มครึ่งสองทุ่มครึ่งปุ๊บก็ขับรถออกจากงาน
จอดรถตรงนี้เพราะว่าจะรอรถของญาติอีกคันนึงจะได้กลับขับกลับไปพร้อมกัน
อืมแต่จังหวะนั้นก็มีกลุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ไล่ยิงกันมาพอดีอะค่ะ
กระสุนก็เลยมาโดนคนที่เขานั่งอยู่ท้ายกระบะนะ
ทั้งตายทั้งเสียชีวิตทั้งตายแล้วก็บาดเจ็บอะนะ
คนขับรถกระบะบอกว่าไม่เคยมีเรื่องกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้แน่นอนนะคะ
ไม่รู้จักไม่เคยทะเลาะกันมาก่อนแล้วมีพยานที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เล่าให้ฟังด้วยนะคะ
มนตราเอียดทองใสอายุยี่สิบห้าปีเขาบอกว่าระหว่างที่รถกระบะที่มีผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บจอดอยู่อะค่ะ
กลุ่มรถจักรยานยนต์ของวัยรุ่นเนี่ยสาดกระสุนใส่กันทั้งสองฝั่งเลยนะยิงกันไปยิงกันมา
ก็เลยลูกหลงไปโดนเยาวชนกลุ่มนี้จนเขาได้รับบาดเจ็บ คนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าจำหน้าคนร้ายได้ค่ะ
อืมจำรถจักรยานยนต์ของคนร้ายได้ค่ะจำได้แม่นเลยถ้าเห็นหน้าอีกทีนะ

พันตำรวจเอกวิเชียรตรีอุดมผู้กำกับการสภ.ทับคล้อบอกว่าตอนนี้ตำรวจรู้ตัวกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุแล้วนะคะ
กำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อออกหมายจับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้
คาดว่าวันสองวันนี้แหละค่ะจะสามารถออกหมายจับได้
แต่ว่าตำรวจยังไม่ขอให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ไหวตัวทันกลัวว่าจะหนี
เพราะว่าแถวนั้นมีกล้องวงจรปิดปั๊มน้ำมันนะคะ
มีกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ก็ตรวจสอบภาพจากกล้องนี่แหละ
มีพยานเขาเห็นหน้าชัดด้วย
แล้วก็เหมือนเดิมนะฮะเวลากลุ่มพวกนี้ไล่ทำร้ายกันยิงกันอย่างนี้
คนที่ไม่รู้เรื่องถูกลุกหลงทั้งนั้น